ส่วนอีกหนึ่งข่าวข่าวนี้ก็หลายคนให้ความสนใจกันมากเลย
เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงของการคัดเลือกทหารกองเกิน
ที่จะเข้ากรมไปรับใช้ชาติกันนะคะ

คักมากค่ะวันนี้หนึ่งในนั้นที่ออร่าจับแล้วก็พุ่งไป
นั่นเองนะหนุ่มคนนี้แหละเขาเดินทางมายื่นเอกสาร
ทำเรื่องขอสิทธิ์ผ่อนผันทหารอีกหนึ่งปี
ก็คือให้เหตุผลว่ายังคงติดเรียน
เรียนอยู่ชั้นปีที่สี่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แต่ว่าตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะ
จากนี้นะคะก็ยังมีผลงานเรื่องการถ่ายละครอีก
เรียกว่าตอนนี้ตรงคือตารางงานเนี่ยแน่นเอียดเลย

และถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้เข้ากรมรับใช้ชาติ
แต่ตรงก็ฝากไปถึงชายไทยว่า

แล้วก็เข้ารับใช้ชาติถ้าหากมีโอกาสด้วยนะจ๊ะ
ผ่อนผันไปอีกหนึ่งปีนะจ๊ะเรียนจบปีหน้า
เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงจะสมัครเป็นทหารเลยหรือเปล่า

หลายคนที่ผ่อนผันเพราะว่าติดเหรียญ

ที่ผู้ชายไทยทุกคนเนี่ยต้องทำหน้าที่นี้กันอยู่แล้วนะคะ